คลิปนี้ที่จะพาไปดูเป็นคลิปบีบหัวใจค่ะ
จะพาไปชมพยาบาลในโรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่งที่
รู้ผลว่าตัวเองติดโควิด
คือถึงกับนั่งร้องไห้เลยนะคะ
เป็นคลิปที่สะเทือนใจมากอะค่ะ
ความเหน็บหนาวได้พัด
นไป ยังต้องการเจ้าข้างเคียงแม้
ใจ รั้นซ่อนเก็บ เลิกดิ่ง ความ
เนี่ยค่ะพยาบาลสองคนนี้ซุดตัวนั่งลงกับพื้นเลยนะคะ
หลังจากที่ผลตรวจโควิดสิบเก้าของเธอออกมาว่าติดเชื้อค่ะ
พยาบาลคนแรกเนี่ยเอามือขึ้นปิดหน้าร้องไห้เลยนะคะ
เพื่อนอีกคนก็กอดให้กำลังใจกัน
โดยพยาบาลที่ทราบผลว่าติดเชื้อมีอยู่สามคนเลยค่ะ
แล้วก็ระบุว่าเมื่อผลสวอปออกติดโควิดยกทีม

เราทำหน้าที่อย่างเต็มที่ดีที่สุดแล้ว
ขอให้พวกเราปลอดภัยทุกคนด้วยนะ
เธอยังบอกอีกว่าถ้าพวกเราได้รับวัคซีนดี
พวกเราจะไม่ได้รับเชื้อและทำงานดูแลคนไข้ให้จนเสร็จภารกิจ
พวกเราเห็นใจคนไข้สงสารคนไข้
เพราะทุกชีวิตมีค่าค่ะ
จากนั้นก็มีคลิปที่พวกเธอเตรียมตัวขนของไปกักตัวที่โรงพยาบาลสนามนะคะ

บอกว่าตอนนี้ที่วอร์ดมีพยาบาลติดไปแล้วถึงสิบกว่าคน

ถ้าหายแล้วพวกเราจะกลับไปดูแลพวกท่านต่อ
ซึ่งแน่นอนค่ะชาวเน็ตก็พากันไปให้กำลังใจนะคะ
เชิดชูการทำงานของเหล่านักรบชุดขาวแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนค่ะ